เราไปพูดคุยกับคนนี้กันดีกว่านะครับ

ประธานพัฒนาเทคนิคสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผม
ครับในฐานะของประธานเทคนิคสมาคมฟุตบอลนะครับ

ก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันที่จอแดนเนี่ย

ในมุมมองของโค้ชเฮงดีมากน้อยแค่ไหนครับ

บอกบอกตรงเลยว่า

ไป เตะในกับออสเตรเลียนะครับ กับ เอ่อสิ่งที่ที่เราเห็นก็คือ
ความหลากหลายการแก้สถานการณ์เกมของของผู้เล่น
เองเนี่ยยังมีปัญหานิดหนึ่งในเรื่องของการแก้ปัญหา
ก็น่าโดยเฉพาะเวลาขึ้นเกมไม่ได้เนี่ยเวลาขึ้นเกม
ไม่ได้เนี่ยพยายามจะขึ้นเกมซึ่งซึ่งมันผิดปกติ
ครับผมเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยการขึ้นเกมไม่ได้เนี่ย
ก็คงควรจะเปลี่ยนเป็นลูกยาวเขาเรียกไดเรคเพย์บ้าง
หน้าแล้วก็ให้เราไปเก็บตกเอาจังหวะสองซึ่งถ้าเราขึ้นเกมไม่ได้
แต่แต่เราก็พยายามที่จะขึ้นเกมซึ่งซึ่งตรงเนี้ย
ผมคิดว่าการขึ้นเกมจากแผงหลังเนี่ยมันเป็นเกมของผู้ชายนะครับ
แต่ถ้าเราถ้าเราสร้างความหลากหลายตรงนี้
วันวันนี้ก็ก็เตือนโค้ดหนึ่งแล้วครับว่าเอ่อ
ความหลากหลายของเกมลุกเนี่ยความชัดเจนในเกมลุกมันต้องมีก่อน
นะครับอันดับแรกคือจะลุก ทางปีกใช่ไหม
หรือให้มันชัดเจนมากกว่านี้ครับผมเพราะฉะนั้น เอ่ออีกอย่างเกมรับที่ลงมากันแบบสเปะสปาเนี่ย
ซึ่งถ้าเล่นกับจอแดนวันนี้ซึ่งเขามีเกมโต้กลับที่ดีด้วยเนี่ย
ถ้าเรา เล่นเกมรับเล่นเกมลุกโดยไม่มีทิศทาง
โดยไม่มีเป้าหมายเนี่ยมันก็จะสูญเสียการครอบครองได้ง่าย
แล้วก็จะโดนคู่ต่อสู้โต้กลับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้
วันนี้ก็เลยกำชับในเรื่องของเกมรับที่ลงมาให้เป็นระบบนิดนึงครับ
ฟุตบอลเขาบอกเลยว่าระบบช่วยให้ดูดีเวลาเล่นไม่ดีครับผม
เพราะฉะนั้นระบบมันต้องมาก่อนเพราะฉะนั้นระบบเกมรับของผู้หญิงเนี่ย
ก็ยังเป็นปัญหาอยู่นิดหนึ่งครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่า
ถ้าเรามีระบบเกมรับที่ดีแล้วมีเกมลุกที่ชัดเจนนั่นคือ
โดยเฉพาะลูกทางปีกครับเพราะว่าผู้หญิงการทำประตูเหมือนผู้ชาย
ลุกตรงกลางแล้วทำประตูเนี่ยมันยากเพราะฉะนั้นการลุกทางปีกเนี่ยมันจะช่วยให้
เรามีโอกาสทำประตูได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพราะฉะนั้นตรงนี้
วันนี้เราคงจะเห็นทีมไทยเนี่ย มีเกมลุกทางปีกครับผมครับ
ครับเกมวันนี้เนี่ยคือจริงถ้าดูสถานการณ์แล้วเนี่ยนะครับ
จอแดนน่าจะกดดันกว่ากับการเป็นเจ้าภาพแล้วก็แพ้มาในเกมแรก
ของเราเนี่ยแพ้ทีมที่เป็นเต็งหนึ่งของสายแต่ว่า
ด้วยสถานการณ์ที่ไทยเองก็ต้องการชนะจอแดนเพื่อจะไปลุ้นในเกมสุดท้ายกับฟิลิปปินส์
แดนเองก็ต้องการสถานการณ์อย่างนั้นใครจะดูกดดันเหมือนกันในสถานการณ์ที่
เฮงจะวิเคราะห์ก่อนที่เกมจะเริ่มครับ เออจริงจริงถ้ากดดันอะ
ถ้าผู้หญิงถ้ากดดันก็เล่นไม่ดีอะครับผมคือต้องเล่นตามแบบฉบับของเรา ครับ
ทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเอง คือถ้าลงไปเล่นแบบกดดันเนี่ย
มันก็เอ่อจะเล่นไม่ออกครับผมเพราะฉะนั้น
ตรงนี้ในฐานะที่เราเราแข่งกับเจ้าบ้านเนี่ย
คือความสุขุมที่สำคัญคือมีลูกตั้งเตะที่เด็ดขาดนิดนึงเนี่ย
เราก็เอาชนะได้เพราะว่า เพราะว่าตรงนี้ก็ ก็มีการเตรียมทีมกัน
ดีอยู่แล้วในเรื่องของลูกตั้งเตะต่างผมเพราะว่าเกมฟุตบอลของผู้หญิงเนี่ย
จะลุกไปยิงแต่ละครั้งเนี่ยมันยากครับเพราะฉะนั้นลูกตั้งเตะมันจะได้เปรียบเขา
อืม ลูก set piece นะ มีโอกาส ก็คงคงต้องดูอย่างนั้นอย่างที่โค้ชเฮงวิเคราะห์
ขอบคุณมากนะครับโค้ชเฮงครับ ครับ ได้ครับผมครับสวัสดีครับ
คงจะไม่ต้องเสียเวลาการต่อบอลจากแดนหลัง สรุปก็คือบอลไดเรกแล้วก็ริมเส้น
เน้นด้านข้างให้เยอะและที่สำคัญคือลูกเซตเพย์วันนี้จะเป็นทีเด็ด

ครับก็เอาใจช่วยสำหรับผู้เล่นที่เป็นไข้
ขอให้ตัวที่ลงไปทดแทนฟอร์มพีคขึ้นมา